ดูเรื่องนี้มันมีความสลับซับซ้อน
แหมอ้างตัวซะด้วยว่าเป็นลูกน้องของพบตร.
บิ๊กต่อนะ ใช่แล้วเดี๋ยวดูว่าท้ายที่สุด
ที่มันสลับซับซ้อนเนี่ยมันเป็นยังไงดูจังหวะนี้ก่อนละกันค่ะ
ในซองสีขาวเอาออกมา ไม่ใช่แล้วมีหลอดไหม หลอดมีสิ หลอดโอ้ยลูกลูกลูกอะไรโอ้โห เฮ้ยไม่เอาเลยเลย ตั้มดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้ม ครับผมชี้ชี้สองก่อน มันหน่อยเดียวเองวัวมึงแย่งกูหมดเลย ไปมาทางนู้นนี่ไปเข้า
คุณผู้ชมค่อยไล่ไปนะ เดี๋ยวจะงงคือฝั่งนายอุเทนกับนางสาวชยาธร คนรถอยู่
ผัวเมียเป็นนักท่องเที่ยวนะเขาเป็นเจ้าของรถเก๋งแล้วเป็นผู้เสียหายด้วย
เล่าให้ฟังว่าเราสองคนกำลังจะไปสวนพึ่งช่วงวันหยุด
พอขับรถมาป๊าบถึงโพธารามเจอนายฐานพัฒน์ดอกจันทร์เอาไว้เลยคนนี้
ขับกระบะมาจี้ท้ายเปิดไฟสูงปั๊บไล่มาตลอดทางเลย
พอมาถึงตรงสี่แยกไฟแดงไผ่ห้วยที่อำเภอเมืองเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามีตำรวจตำรวจในเครื่องแบบเดินมาที่รถ
แล้วฝั่งนายฐานพัฒน์เนี่ยจอดขวางปิดท้าย อ่า
จู่ฐานพัฒน์ลงมาจากรถมาเปิดประตูอ้างว่าเป็นตำรวจด้วย
แล้วก็ดึงผัวเมียเนี่ยดึงฝั่งผัวก่อนลงมาจากรถจับแขนไพ่หลังกดหัวกับกระโปรงรถ
แล้วก็ค้นในรถเก๋งแล้วคิดดูสิคือฐานพัฒน์จู่มาทำแบบนี้
ทั้งที่ตำรวจจริงมาเห็นอยู่ไงสังเกตเห็นอยู่เฮ้ยมันแปลกแล้ว
ก็เลยมาระงับเหตุได้ทัน เขาอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นลูกน้อง แล้วเขาคือใครอะ
ของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตร แล้วเขาบอกว่าเขาอะขับกระบะ อืม
เก๋งของสองคนนี้ผัวเมียเพราะว่าเห็นว่าเป็นรถต้องสงสัยไง
โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้ช่วยสกัดจับรถเก๋งด้วย คนนี้นะฐานพัฒน์นะคนนี้นะ
แล้วตำรวจมาจับกลุ่มเขาลองฟังเขาก่อนค่ะ
ยังไงนะ คืออย่างนี้ จากการสอบปากคำเนี่ยฐานพัฒน์ที่เขาอ้างตัวว่าเป็นลูกน้องผบตร

ทีนี้พอผลตรวจฉี่เนี่ยอ้าวแน่นอนม่วงค่ะ
อ้างตนเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ
มียาเสพติดในครอบครองเสพยาเสพติด

เขาถูกให้ออกจากราชการ
ตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วเพราะอะไร
เพราะมีคดียาเสพติดไง นี่แหละ

เอาตัวไปสพเมืองราชบุรีค่ะ